ล้างมือและเว้นระยะห่างทางสังคม

แต่คุณผู้ชมค่ะเราจะพาไปดู
ไม่ว่าคุณจะไปไหนอย่างไรช่วงนี้
คุณจะต้องเว้นระยะห่างแล้วถามสั้นว่า
ห่างแค่นี้พอไหมจ๊ะ
น้องใบตองเมื่อกี้คุณถามว่าอะไรนะ
ห่างแค่นี้พอไหมจ๊ะ

ตอนแรกเนี่ยอยากจะร้องเพลงถอยห่างอีกนิดอีกนิดนั่นแหละ
แต่ตอนนี้เข้าใกล้อีกนิดขยับ

นอกจากจะห่างแล้ว

ทางตาหรือทางหูดีนะ

เอาเป็นว่าถ้ามันห่างขนาดนี้แล้วมันลำบากขนาดนี้

เออแต่เข้าใจว่าของแบบนี้มันก็ต้องปลอดภัยไว้ก่อน
แต่ดิฉันมั่นใจว่าคลิปนี้เป็นคลิปที่ถูกสร้างขึ้นมา
ทำขึ้นมาเพื่อแบบสร้างรอยยิ้มสร้างเสียงหัวเราะอะไรแบบนี้
จริงร้านนี้เขาบอกว่าเป็นร้านทำผมอยู่ที่จังหวัดกระบี่

กับช่างกับลูกน้องในร้านอะไรแบบนี้
ไม่ดราม่านะจ๊ะไม่ดราม่า

ถ้าห่างขนาดนี้เดี๋ยวใกล้ค่อยทำก็ได้